ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดวันนี้กันแล้วนะจ๊ะ
มาดูเลยราคาของเนื้อสัตว์วันนี้เป็นยังไงบ้าง

เนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผักกันบ้างค่ะ

ผักบุ้งจีนนะคะสิบหกบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวนะคะลูกละ สี่จุดหก บาท
ผักชีไทยหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็นี่ค่ะพริกจินดาแดงสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า